มาต่อที่เรื่องของมะนาวแม็กซิมเรื่องนี้ดูเหมือนว่าไม่จบง่าย
คุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นมะนาวก็ถูกตำรวจนครบานห้วยขวาง
นำตัวไปฝากขังผลัดแรกนะครับ
หลังตกเป็นผู้ต้องหาไปถ่ายคลิปสาวเปลือยคู่กับแฟนนุ่มที่คอนโดมิเนียม
เจ้าตัวบอกว่าพร้อมจะขอโทษคู่กรณีต่อหน้าตำรวจนะครับ
นางสาวิมราลักษณ์สุธิประพามหรือว่ามะนาวแม็กซิม
ซึ่งตอนนี้ก็ตกเป็นผู้ต้องหาคดีหมินประมาท
ถูกตำรวจนครบานห้วยขวางคุมตัวไปสารแขวงพระนครเหนือ
เพื่อยื่นคำร้องผัดฟ้องแล้วก็ฝากขังครั้งที่หนึ่งเป็นเวลาหกวันครับ
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบแปด สิงหาคม
เนื่องจากว่าการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น
ต้องสอบพยานอีกตั้งสี่ปากนะครับ
และรอประวัติการต้องโทษของผู้ต้องหาประกอบการพิจารณาสำนวน
คดีนี้เนื่องจากว่าวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
นางสาวิราลักษณ์นั้นได้ใช้มือถือถ่ายคลิปวิดีโอนางสาวสรรญาแซ่หารหรือว่าปอมแปมผู้เสียหาย
ขณะที่เปลือยกายครับพร้อมทั้งข่มขู่บังคับให้ออกจากห้องพักที่เป็นคอนโดมิเนียม
ห้วยขวางโดยที่ยังไม่ได้สวมเสื้อผ้า
โดยสารพิจารณาคำร้องและสอบถามผู้ต้องหาแล้วไม่คัดค้าน
จึงอนุญาตให้ผัดฟ้องและฝากขังได้โดยสารพิจารณาแล้ว
ผู้ต้องหาก็ไม่มีพฤติการหลบหนีจึงให้ปล่อยตัวไปครับ
โดยให้รับหมายนัดเพื่อไปรายงานตัวต่อทุกหกวันนะครับ
นางสาววิมราลักษณ์เองก็กล่าวว่าพร้อมจะขอโทษนะครับ
นางสาวสรรญาต่อหน้าตำรวจเพราะว่ายอมรับผิดในเรื่องนี้
ส่วนที่คู่กรณีให้สัมภาษณ์เรื่องข้อมูลในวันที่เกิดเหตุไม่ตรงกันนั้น
เป็นสิทธิ์ของนางสาวสริญญาที่จะพูดได้ครับ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าขณะที่นางสาวิราลักษณ์พร้อมแฟนนุ่ม
จะเข้าห้องพิจารณาเพื่อพิจารณาคำร้องผัดฟ้องและฝากขังนั้น
นางสาววิราลักษณ์นั้นมีอาการเครียดครับถึงกับร้องไห้
และโผล่เข้ากอดอดีตแฟนนุ่มที่คอยสะพายกระเป๋าให้
และคอยปลอบประโลมให้กำลังใจนางสาววิราลักษณ์ด้วยนะครับ